ผมขอเรียนให้ทราบว่าพยานสองปากนั้นที่ให้สอบสวน
เนี่ยสอบสวนตามคำสั่งของพนักงานอัยการที่ที่รับมานะครับ
จากคณะกรรมาธิการ พนักงานอัยการจะสั่งให้พนักงานสอบสวน
สอบสวนเพิ่มเติมตามประเด็นที่พนักงานอัยการสั่งเท่านั้น
พนักงานสอบสวนไม่มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาหรือมีความเห็นในช่วงนี้ได้อีกนะครับ
ไม่ใช่การสอบสวนในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วครับ
พนักงานสอบสวนไม่ไม่สามารถทำได้แล้วครับต้องทำตามคำสั่งพนักงานอัยการครับ
พยานสองปากที่เพิ่งโผล่มาสองปี ไม่อยู่ในปรากฏพนักงานสอบไม่ได้ปรากฏอยู่ในสำนวนการสอบสวนของสนทองหล่อ
เป็นพยานที่ผู้ต้องหาร้องไปที่พนักงานอัยการผ่านกรรมาธิการให้สอบเพิ่มเติม
ซึ่งพนักงานอัยการก็ก็สั่งมาให้สอบเพิ่มเติมครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่กับคดีนี้
ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นก็มีพอสมควรนะคะโดยเฉพาะการแถลงข่าวของทางตำรวจนะคะที่มีการประชุมกันในครั้งแรก
หลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา สิ่งที่พอสรุปความได้นะคะสิ่งสิ่งที่พอสรุปความได้และต้องตามต่อ ก็คือประเด็นเรื่องของพยานปาก
ปากนะคะซึ่งสองปากที่ว่าตำรวจยืนยันแล้วนะคะ
ว่าเกิดขึ้นหลังจากมีการร้องขอความเป็นธรรมไปที่สนชแล้วก็ค่อยส่งไปที่อัยการ
ซึ่งเรื่องนี้จะเพิ่มตัวละครเข้ามาที่ควรจะออกมาอธิบายกับสังคม
คือวิธีการทำงานแล้วก็วิธีการพิจารณาก็คือกรรมธิการชุดที่ถูกร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
ซึ่งเป็นกรรมาธิการในสมัยสนชนะคะเรายังไม่ได้พูดถึงกรณีเรื่องของความ การรู้จักกันสนิทสนม
ใกล้ชิดที่อาจจะมีนะคะมีผลต่อเรื่องนี้หรือไม่เพราะว่า ในส่วนของตัวบุคคลแล้วเนี่ยนะคะ
สามารถจะพอเชื่อมโยงความ ความรู้จัก กันได้พอสมควรซึ่งอาจจะถูกตั้งคำถามได้สำหรับการทำงานเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่การตั้งโต๊ะแถลงข่าวออกมาเป็นข่าวก็คือว่า
ลักษณะของการให้ความเห็นนั้นถือว่าคดีนี้สิ้นสุดแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้เราพยายามขอสัมภาษณ์อยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ปรึกษานะคะหรือว่าผู้ช่วยผู้บัญชาการก็แล้วแต่เพื่อขอความกระจ่างว่าในในความหมายว่าคดีสิ้นสุดแล้ว
แปลว่าต่อให้มีการตรวจสอบของคณะกรรมการสามชุดหรือรวมกรรมาธิการสภาตอนนี้ด้วยก็แล้วแต่ไม่มีการไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆอีกเลยใช่ไหม
และนี่คือมาตรฐานการทำคดีต่อไปหลังจากนี้ในประเทศไทยหรือเปล่านะคะเราจะลองพยายามต่อสายระหว่างนี้อีกครั้ง
ส่วนประเด็นตอนนี้ที่จะต้องถกเถียงกันก็คือกรรมธิการวันนี้มีการเรียกหลายฝ่ายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอายการตำรวจสมัยที่ทำคดีที่ตอนนี้ส่วนใหญ่ย้ายไปแล้วนะคะ
แล้วก็ปรับตำแหน่งปรับยศกันหมดแล้วเนี่ยนะคะก็เข้ามาแล้วก็ส่วนของกรรมธิการก็ตั้งขึ้นมา
ตั้งคำถามขึ้นมาเนี่ยหลายต่อหลายเรื่องคงจะมีความคืบหน้าในสัปดาห์หน้านะคะ
นี่คือคุณประยุทธ์เพชรคุณนะคะท่านก็บอกว่าอายการเพิ่งจะได้อ่านสำนวนกันเมื่อวานนี้เอง
เพราะว่าพอตั้งขึ้นมาอายการไม่ได้ทำคดีสักคนเลยนะคะที่ตั้งกรรมการขึ้นมาก็ต้องมานั่งอ่านกันใหม่ขอเวลาหน่อย
สัปดาห์หน้าน่าจะชี้แจงได้และนอกเหนือจากนี้ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะคดีนี้เปลี่ยนมืออยู่หลายยุคทีเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำสำนวนจะจะจะเปลี่ยนไปหลายคนคนที่ควบคุมดูแลจะเปลี่ยนไปหลายชั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ง่ายนักที่จะปะติดปะต่อเกือบแปดปีเต็มแล้วนะคะ
แต่ว่าหนึ่งคนที่พอจะบอกเราได้ตั้งแต่ต้นทางเพราะมีการอ้างอิงถึงนะคะมีการอ้างอิงถึงคนที่ให้ความเห็นในฐานะผู้เชี่ยวชาญคนที่ลงพื้นที่นะคะคนที่ดูบาดแผลของรถทั้งสองคันนะคะและก็นอกเหนือจากนี้รายละเอียดที่เกิดขึ้นนอกจากการคำนวณความเร็วแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
ขออภัยจริงวันนี้ที่ต้องรบกวนค่ะ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับงานตอนนั้นทั้งนั้นเลย
เราคิดว่าก็ไม่น่าจะมีใครควรจะได้พูด

สุดท้ายมาที่สารวัตรเพียวเหมือนเดิมนะคะ

คือบางส่วนเราจะเราจะถามอาจจะซ้ำบ้างบางส่วนแต่อีกบางส่วนเราอาจจะไม่ได้เคยลงรายละเอียดกันมากขนาดนี้
เราจะดึงภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
เราจะใช้คำอธิบายจากภาพก่อนล้วนๆตอนนี้เพราะว่าเรื่องของคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เราอธิบายกันไปพอสมควรแล้ว
ทีนี้ถ้าเราไปดูกล้องวงจรปิดนะคะมีการพูดถึงพยานปากสำคัญสองปากนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยไปไล่เรียงกันนะคะว่าสองปากนี้มาแต่ใดมีน้ำหนักแค่ไหนนะคะ
แต่สองปากที่ว่านี้คือหนึ่งคนขับรถกระบะแล้วก็อีกหนึ่งคือคนที่ขับรถตามซึ่งมียศพลอากาศโทนะคะ
ทีนี้การบรรยายภาพถ้าเราดึงภาพกล้องวงจรปิดได้ดึงเลยนะคะ
บรรยายภาพคือมอเตอร์ไซค์ไปปาดหน้าจนเกิดอุบัติเหตุนี่คือดาบนะคะ อะ

คำถามคือตอนที่ดูเดี๋ยวบอกก่อนว่าจริงแล้วเทปดิบของกล้องวงจรปิดยาวกว่านี้
มันอยู่ราวสักประมาณนาทีครึ่งประมาณนี้นะคะ

การได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์ดาบ การได้เห็นรถคันอื่นและรวมถึงรถกระบะ
จำเป็นต้องเรียกรถทุกคันที่อยู่ในวงจรปิดมาประกอบกับการคำนวณความเร็วไหมคะ
ครับผมต้องขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่า คนที่เป็นเจ้าภาพในการรวบรวมสำนวนก็คือ
พนักงานสอบสวนที่อยู่ที่สน นะครับ คนที่เป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะมีอำนาจอืม
หน้าที่ที่จะตั้งประเด็นแล้วก็เรียก ผู้ที่เกี่ยวข้องมา ให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงกับ ในสำนวนนะครับ
คราวนี้เนี่ยส่วนงานของพิสูจน์หลักฐานที่ ส่วนงานของผมที่ได้ทำคดีนี้ก็
พนักงานสอบสวนก็ถามมาแค่ประเด็นประเด็นเดียวนะครับเกี่ยวกับอัตราเร็ว
ซึ่งแปลว่าต่อให้ในกล้องวงจรปิดจะมีรถคันอื่นที่มาก่อนหรือหลัง
ไม่จำเป็นที่พอถอต้องพิสูจน์ว่าเขามาด้วยความเร็วเท่าไหร่
และไม่ใช่หน้าที่ของพอถอที่จะสอบ คนขับรถคันเหล่านั้นว่าเห็นอะไรบ้าง

ครับ คนสอบสวนนี่ก็คือพนักงานสอบสวนใช่ไหมครับ
แต่ถ้าถามว่าเราสามารถคำนวณอัตราเร็วของรถคันต่างในกล้องจรปิดได้ไหม
ต้องบอกว่าคำนวณได้ทุกคันนะครับ
เพียงแต่ว่าคนที่ตั้งประเด็นคำถามมาเนี่ยก็คือพนักงานสอบสวน
แล้วตอนนั้นเวลาทำงานจริงค่ะการคำนวณความเร็วเนี่ยเราได้คำนวณ รถมอเตอร์ไซค์ของดาบไหมคะ
เราได้คำนวณทั้งหมดไหมคะในรายงานนะคะ
รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยก็คำนวณแทบทุกคันนะครับแต่ว่าก็เก็บเอาไว้เฉย

คำถามก็คือว่ามีการพูดถึงการลงพื้นที่เราได้คุยกับอาจารย์สะทนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในชุดของการทำรายงาน
ฉบับเดียวกับที่สารวัตรทำนะคะแล้วก็สารวัตรก็พูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่เช่นเดียวกัน
ลงพื้นที่ทั้งวัดพื้นที่จริงบนถนน

เพื่อประกอบกับการดูเวลาในกล้องวงจรปิด

ของกล้องวงจรปิดเพื่อไปคำนวณนะคะ ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ตัวสารวัตรเองก็อย่างอย่างที่เคยให้ดูภาพข่าวนะคะว่า
ก็ลงไปดูบาดแผลของรถสองคัน

ตอนลงไปในพื้นที่คือเท่าที่ฉันทราบนะคะ
คือลักษณะของการสอบสวนตั้งแต่ในเบื้องต้นมาแรกแรกเนี่ย
มีผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่แรกเลยที่ไปให้ความเห็นเรื่องของความเร็วรถ

แต่ผู้เชี่ยวชาญที่ไปให้ความเห็นความเร็วรถที่คาดว่าจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยมีอีก
เป็นตำรวจเหมือนกันเท่าที่ฉันทราบ

ผมไม่แน่ใจว่าตอนตรวจพิสูจน์เนี่ยได้ได้เจอกันหรือเปล่า
แต่ว่าการทำงานเนี่ยก็แยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
ตอนที่ลงไปอาจารย์สะทนมาพูดในรายการเราบอกว่าตอนนั้นนักข่าวลงไปด้วยเพราะมันเป็นคดีใหญ่
อาจารย์บอกว่าในตอนแรกคือไม่สามารถให้ข้อมูลที่ถูกคำนวณแล้วได้ทันทีต้องคำนวณอีกนะคะ
แต่อาจารย์บอกว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยก็บอกไปในบอกไปตามคำถามของนักข่าวเบื้องต้นว่า
คือประมาณดูแล้วคำนวณคร่าวดูแล้วยังไงก็เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ณจุดที่กล้องวงจรปิดจับได้อันนี้ถูกต้องไหมคะ

อ่าก็เนื่องจากว่าตอนไปวัดในที่เกิดเหตุก็คือเราได้ระยะทางมาแล้วใช่ไหมครับ
แต่คราวนี้เนี่ยตัวเวลาในกล้องวงจรปิดเราก็สามารถดูได้จาก เลขที่ปรากฏ
เลขเวลาที่ปรากฏในภาพใช่ไหมครับแต่ว่ามันละเอียดได้แค่ระดับวินาทีเท่านั้น
อาจารย์สะทนก็เห็นว่าระยะทางสามสิบเอ็ดเมตรเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวินาที
อาจารย์สทนก็เลยอนุมานว่าก็ลองเอาเวลาหนึ่งวินาทีเนี่ยไปหารดูแล้วก็ได้ตัวเลขเป็นเท่าไหร่
ก็เลย อนุมานได้ว่าเนี่ยก็มากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ๆ ครับ
ส่วนถ้าอยากที่จะละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยก็ต้องเอาไฟล์อันนั้นมา ทำเป็นภาพนิ่ง
แล้วก็ดูเป็นเป็นช็อตช็อตช็อตไปก็จะได้ความละเอียดมากขึ้นก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบห้าวินาที
นี่คือความละเอียดหนึ่งส่วนยี่สิบห้าวินาทีก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีนั่นเองครับ
ทีนี้ ในฐานะที่เป็น นักวิทยาศาสตร์นะคะจริงก็คือจบทางวิทยาศาสตร์มานะคะ
คือตอนแรกที่ลงไป ไปวัดพื้นที่จริงนะคะแล้วก็ดูความเร็วที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิด
คร่าวมันใส่สูตรมันพอเห็นได้ว่ามันอยู่ที่ประมาณช่วงระยะเท่าไหร่
แต่พอบอกได้ว่าเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคำถามตอนนั้นคือนักวิทยาศาสตร์
อย่างอย่างสารวัชวลิตเนี่ยคือสามารถมองได้ที่กล้องวงจรปิดไหมคะว่า อ๋อเท่านี้มันไม่เกินเท่านี้หรอก
โดยไม่คำนวณนะไม่ไม่นับลงไปวัดถนนนะคะแต่มองด้วยตาแล้วแบบ ประมาณเนี้ยไม่เกินหรอก

แล้วในวิชาชีพของตำรวจคนที่เชี่ยวชาญในการดูอุบัติเหตุนะคะ
ดูคดีต่างที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์ดูความเร็วรถยนต์
ไม่ว่าจะเกิดลักษณะใดก็แล้วแต่
มันบอกกันได้ไหมจากกล้องวงจรปิด
ก็ต้องมีการวัดการคำนวณใช่ไหมครับ
จากกล้องวงจรปิดเนี่ยเราสามารถได้เวลามาจากที่ผมได้เรียนมาแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ระยะทางเนี่ยได้มาจากอย่างไรบ้างก็คือ
จากการไปวัดในที่เกิดเหตุวิธีหนึ่งหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ
ก็อาจจะเอาความยาวของตัวรถมาเป็นระยะทางก็ได้นะครับ
บอกด้วยตาแค่แบบผ่านฟึ๊บดูได้ไหมคะ

กล้องวงจรปิดล้วนอย่างเดียวดูซ้ำหลายครั้งหลายครั้งพอบอกได้ไหมคะ
บอกไม่ได้นะครับยกยกเว้นแต่ว่าเปิดในโปรแกรมที่มันสามารถคำนวณอัตโนมัติได้
งั้นเอาใหม่ เอ่อในทางดิฉันควรจะถามว่าในทางฟิสิกส์หรือคณิต
ศาสตร์ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้รวมกล้องวงจรปิดก่อนนะ
เอาเฉพาะภาพนิ่ง ภาพนิ่งที่เห็นรอยแผลของรถสองคัน
มันบอกได้ทันทีไหมคะโดยไม่คำนวณนะคะ
บอกได้ทันทีไหมคะว่ารถสองคนนี้ต้องรถสองคันนี้ต้องปะทะกันด้วยความเร็วของแต่ละคันเท่าไหร่

แต่ถ้าสมมุติมีประสบการณ์อะมีประสบการณ์เห็นแบบชนกันมาตั้งไม่รู้กี่คู่กี่พันคู่มีกี่คดีต่อกี่คดี
แล้วชนกันแผลเท่านี้เราพอประเมินไม่ได้เลยเหรอคะ
ประสบการณ์ที่ว่าเนี่ยเขาทำเป็นฐานข้อมูลเก็บไว้อย่างเป็นระบบหรือเปล่าครับ
หรือหรือจำและความจำของเขาแม่นแค่ไหน
อย่างที่ผมเคยเรียนไปแล้วนะครับว่าการชนแต่ละครั้งเนี่ยไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่อัตราเร็วของคันที่ชนอยู่อย่างเดียว
ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ถูกชนด้วยนะครับ
ถ้าเป็นสิ่งถ้าสิ่งที่ถูกชนเนี่ยเป็นวัตถุที่อยู่ยึดติดอยู่กับพื้น วิ่งมาด้วยอัตราเร็วเท่ากันก็จะเสียหายมากแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดชนกับวัตถุที่ไม่ได้ฟิกอยู่กับพื้นสามารถกระเด็นได้ความเสียหายก็จะน้อยกว่าในอัตราเร็วที่เท่ากัน
หรือชนกับวัตถุที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบเดียวกัน ก็จะเสียหายน้อยนะครับ เทียบกับ ชนแบบประสานงาด้วยอัตราเร็วที่เท่ากัน ก็จะเสียหายกว่ามากเลย
ซึ่งถ้าเรากลับไปย้อนดูค่ะสารวัตรจริตก็คือว่าถ้าเรากลับไปย้อนดูข่าวเนี่ยนะคะคือลักษณะของแผลเอาเราอ่านในข่าวก่อนนะซึ่งสารวัตรนั่นแหละเป็นคนทำงานนี้นะคะคือลักษณะของแผลเนี่ยเป็นลักษณะของการตั้งฉากตรงเลย

คือลักษณะแบบนี้เนี่ยมันอธิบาย อธิบายรูปแบบการเกิดอุบัติเหตุอะไรได้บ้างคะตั้งฉากแนวตรงเนี่ยค่ะ
อ่าครับก็ เดี๋ยวผมชอบใช้รูปนี้อธิบายเพราะว่าเป็นรูปที่ ปรากฏอยู่ในสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับ

ก็คือเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาได้ผลสรุปในท่าทางนี้เนี่ยเราก็ทำการตรวจรอบคันก่อนนะครับตรวจรถทีละคันก่อนว่ามีร่องรอยอะไรบ้างของทั้งสองคัน

เราดูที่รถเฟอร์รารี่ก่อนนะครับก็คือมีรอยบุบยุบแตกเสียหายที่ บริเวณกันชนหน้าอาจจะไม่ใช่ตรงกลางเป๊ะๆนะครับเอียงมาทางด้านซ้ายเล็กน้อยแล้วก็มีรอยบุบยุบบนฝากระโปรงนะครับมีรอยครูดถลอกเป็นเส้นขนานกับ ตัวรถนะครับแล้วก็มีรอยกระแทกของศีรษะที่ กระจกบังลมหน้าเป็นแนวเดียวกันขนานกับตัวรถ
ตรงนี้เนี่ยก็บ่งบอกถึง ทิศทางในการชนได้เหมือนกันนะครับทิศทางของสิ่งที่ถูกชนด้วย ซึ่งทิศทางกับตำแหน่งเนี่ยอันนี้เป็นคนละประเด็นกันก็คือตำแหน่งเนี่ยเยื้องมาทางซ้ายเล็กน้อยแต่ ทิศทางของการชนเนี่ยตรงขนานกับตัวรถแน่ๆส่วนรถจักรยานยนต์เนี่ยแหละครับ รอยแตกหักเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านท้ายเท่านั้นส่วนรอยด้านข้างเนี่ยจะเป็นรอยครูดถลอกกับพื้นถนน นะครับการบิดอืม
บิดงอของวัสดุก็จะถูกแรงดันจากด้านหลังไปทางด้านหน้าจะไม่มีเบี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวาเลยนะครับก็จะบ่งบอกได้ว่าเป็นการชนจากด้านหลังตรงตรงแล้วทีนี้ยังไม่พอเราก็เอารถทั้งสองคันเนี่ยมาลองทาบลอยกันดูว่ามันสามารถเข้ากันได้ไหมค่ะก็ได้เป็นรูปแบบนี้เท่านั้นนะครับก็ลองหันซ้ายหันขวาก็ไม่สามารถ
แบบนี้ก็คืออ่าสิ่งที่บอกได้คือทิศทางของการเข้าปะทะ ใช่ไหมคะทิศทางเข้าปะทะเข้าแบบไหน แต่ดิฉันถามย้ำอีกครั้ง ไม่สามารถประเมินแค่นี้เพื่อบอกความเร็วของทั้งสองคันหรือคันใดคันหนึ่งได้เลยเหรอคะ ถูกต้องครับ ถ้าดูแค่นี้บอกอัตราเร็วไม่ได้แน่นอนครับ เอาใหม่ งั้นถ้าถ้าเรารู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ทำความเร็วได้ขนาดไหนรถยนต์คันนี้รุ่นนี้

ถ้าเป็นความเชี่ยวชาญของทางเขาเนี่ยแล้วก็ต้องถามไปเรื่อยได้ใช่ไหมคะว่าตัวเลขนี้ได้มาจากอย่างไรนะครับถ้าจะบอกว่าได้มาจากประสบการณ์ก็คือความทรงจำใช่ไหมครับความทรงจำของเขาได้แม่นขนาดนั้นเชี่ยวหรือเขาจำรูปแบบการชนของรถหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีตัวเลขอยู่ในใจขนาดนั้นได้เชี่ยวหรือครับเดี๋ยว
ที่ใช้กล้องวงจรปิดซึ่งภาพมันสั้นมากที่ที่สามารถบอก การเกิดเหตุได้เนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยทีมของพอถอเองเนี่ยได้มีการคุยกันไหมคะว่าเฮ้ยเช่นนะคะเช่นดิฉันไม่มีความรู้เลยนะเช่นเฮ้ยพอมาหลุดเฟรมจากกล้องวงจรปิด รถยนต์อาจจะชะลอแตะเบรกนะคะหรือพอมาหลุดเฟรมจากกล้องวงจรปิดรถมอเตอร์ไซค์อาจจะทำความเร็วบิดขึ้นไปนะคะหรือเอ๊ะรถสองคนนี้มาปะทะกันรถสองคันนี้ปะทะกันแบบนี้เนี่ยคือ
แล้วมันเกิดอะไรได้บ้างตอนนั้นมีมีการคาดการณ์ในแต่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบที่อาจจะเป็นได้ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราดูในสโคปที่ที่เราทำงานเท่านั้นนะครับส่วนนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถคิดคำนวณเล่นๆได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังถึงขนาดที่จะต้อง นำมาทำสรุปเป็นรายงานส่งไปเพราะว่าประเด็นเขาก็ไม่ได้ถาม นะครับ อืม ซึ่งซึ่งหมายความว่าไอ้ที่คิดเล่นๆหรือคิดนอกเหนือจากคำถามของพนักงานสอบสวน
คำตอบคือคิด มีการคำนวณไว้ ซึ่งดิฉันสรุปถูกไหมคะว่าผลที่ออกมาไม่ได้เป็นสาระสำคัญที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนตามตัวเลขตัวเลขรายงานที่ส่งไปได้ ครับมีคิดด้วยครับ ครับ ก็คือเราระบุได้แค่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับกับจังหวะที่ชนเนี่ยเป็นอย่างไร ส่วนเหตุการณ์ระหว่างเนี่ย เป็นอย่างไร อืม
มารถยืนยันได้นะครับแต่ว่าก็สามารถ ระบุได้ว่าถ้ามีตุ๊กตามาแบบนี้ เราสามารถบอกได้ว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยพอบอกได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะลองถามอีกครั้งหนึ่งนะคะจริงๆถามอาจารย์สะทนแล้วก็ได้คำตอบไปแล้วชุดหนึ่งนะคะคือเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันนะคะอาจารย์สะทนได้บอกไว้ว่าในชุดมีประมาณ ห้าหก ท่านนะคะของพอถอพิสูจน์หลักฐานตอนนั้นที่ทำในการคำนวณ

หรือเป็นไปได้ไหมว่าสมมุติเบรกเห็นเบรกตั้งใจเบรกนะคะแล้วไปจนถึงจุดที่ คิดว่าเกิดการปะทะเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้ทิ้งรอยเบรกไว้ให้เห็นเลยก็ได้ เป็นไปได้หรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสาระสำคัญที่น่าสนใจมากของคดีนี้ก็คือว่าเป็น ภาษาเรานะคะภาษาเราก็คือประมาทร่วมซึ่งหมายความว่า
ตามเนื้อข่าวก็คือว่ารถของดาบตำรวจเนี่ยนะคะ ไป ปาดหน้าความหมายของของเราเข้าใจกันแบบนั้นนะคะ
ทีนี้มันก็เลยสำคัญตรงที่ว่าถ้ามันมีการคำนวณความเร็วแล้วเนี่ยมันสามารถจะเกิดการปาดหน้าได้ไหมรวมถึงแผลของรถสองคันที่
ตรวจทีละคันแล้วก็ตรวจเมื่อสองคันนำมาประกบแผลกันด้วยนะคะทีนี้เรียนก็ถามอาจารย์สะทนว่าถ้าเราลองนึกแบบเราต้องเข้าใจ ผู้ถูกกล่าวหาก็คือทางรถยนต์ด้วยนะคะว่ามันหลุดเฟรมไปแล้วก็ได้นี่อ่าความพยายามในการหยุดรถของเขาเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นหลังจากหลุดเฟรมไปแล้วแล้วตรง

จังหวะที่กำลังชนอยู่เนี่ยอัตราเร็วจะลดเหลือเท่าไหร่ สิ่งที่เป็นสาระสำคัญเลยก็คืออัตราเร็วก่อนที่จะเบรกต่างหากครับที่ที่ว่า เป็นสิ่งที่จะสื่อว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าประมาทหรือเปล่าครับ อืม เหรอคะ คือคือถ้าสมมติอะถ้าถ้าถ้าดิฉันเป็นผู้ถูกกล่าวหาถ้าดิฉันอยู่ในรถคันนั้นดิฉันอาจจะดิฉันไม่สามารถ
โต้แย้งได้เหรอคะว่าเอ้ยก่อนถึงจุดที่เกิดเหตุเบรกแล้ว พยายามจะเบรกแล้วอ่าแล้วอัตราเร็วก็ลดลงไปจนกระทั่งไม่เกินไม่เกินกฎหมายกำหนดแล้วแล้วมีพยานบอกด้วยนะอ่าที่บอกว่าเห็นดิฉันขับเนี่ยประมาณห้าสิบหกสิบยังไงก็ไม่เกินแปดสิบคืนนี้ไม่ใช่ข้อโต้แย้งเหรอคะ ไม่ได้เหรอคะ ครับอ่าไม่ไม่งั้นเขาจะออกกฎหมายจำกัดอัตราเร็วมาทำไมครับเขาจำกัดอัตราเร็วมาก็เพื่อ

ฉันเข้าใจถูกไหมว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญที่จะเปลี่ยนข้อเท็จจริง ความเร็วของรถยนต์ อ่า ถูกต้องครับ แล้ว ก็เนื่องจากไม่ได้มีอยู่ในรายงานด้วยครับ อ่าทีนี้ค่ะดิฉันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราเราพยายามติดต่อทางอีกหนึ่งท่านนะคะก็คืออาจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยมนะคะที่เป็นผู้คำนวณตัวเลขได้ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะที่อาจารย์ก็บอกว่าควรจะมีการส่งหนังสือเพื่อที่จะไปที่ต้นสังกัดนะคะะอย่างเป็นทางการทีนี้เราก็ติดต่ออาจารย์วันนี้อีกหนึ่ง
เพื่ออธิบายการคำนวณความเร็วเพราะว่าความเร็วของอาจารย์ถูกใช้ในคดีด้วยนะคะอาจารย์อาจารย์ปฏิเสธที่ไม่ไม่ได้มาร่วมรายการเรานะคะแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปรายการตอบโจทย์ของไทย พี บี เอส นะคะถ้าใครอยากจะฟังอาจารย์สายประ
อธิบายเนี่ยก็ฟังได้ที่ตอบโจทย์ของไทย พี บี เอส นะคะซึ่ง ดิฉันไป ไปพบอีกหนึ่งแหล่ง อ่าดิฉันไม่รู้ว่าแวดวงนักฟิสิกส์นักคณิตศาสตร์เขาเขาคุยกันคดีนี้ยังไงนะคะแต่ไปเจออีกหนึ่งแหล่งเป็นอาจารย์ด้านด้านนี้เหมือนกันแล้วก็คำนวณเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแต่ท่านอยู่ต่างประเทศติดต่อวันนี้ไม่ทันคำถามคือ จริงๆแล้วการคิดตัวเลข
แล้วได้ร้อยเจ็ดสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรือร้อยเจ็ดสิบสี่ก็แล้วแต่บวกลบเนี่ย
มันคิดได้วิธีเดียวไหมคะ อ่าจากที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่า อ่า
จากสูตรการคำนวณเนี่ยก็มาจากเริ่มต้นมาจากนิยามของอัตราเร็วก็คือ
วัดระยะทางมาก่อนแล้วก็หารด้วยเวลาคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคต่างๆที่ทำให้เราได้มา
ซึ่งค่าระยะทางและค่าเวลาโดยวิธีต่างๆกันไปแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูว่า
มันเป็นค่าระยะทางและเวลาที่ถูกต้องหรือเปล่าที่เป็น ที่เป็นระยะทางที่รถเคลื่อนที่จริงหรือเปล่า
นะครับอย่างเช่นถ้าเราเห็นว่าถ้าเรารู้ความยาวของตัวรถนะครับ
เราก็สามารถ บอกได้ว่า อย่างอย่างยกตัวอย่างอันนี้เป็นเป็นช่วงตัวของรถนะครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยเราอาจจะกำหนดเป็นจุด อ้างอิงที่เราสนใจ สมมติว่าเมื่อเราเลื่อนเฟรมไปแล้วเนี่ย
รถเคลื่อนที่ไปหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามจังหวะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เราก็สามารถเอาความยาวของรถเนี่ยมาเป็นระยะทางแล้วก็เราก็ใช้เวลาสามช่วงเนี่ย
สามจังหวะเนี่ยมาเป็นเวลาได้ก็คือสามส่วนยี่สิบห้าวินาที ค่ะ
ก็นำมา ความยาวก็เป็นระยะทางใช่ไหมครับไอ้สามส่วนยี่สิบห้าวินาทีก็จะเป็นเวลา
แล้วก็เอาไปแทนค่าเพื่อหาอัตราเร็วได้เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามด้วยวิธีนี้นะครับ
จะสังเกตได้ว่าช่วงมันจะสั้นแล้วภาพมันก็จะมีความ มีความเบลอบ้าง
คมชัดบ้างใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่เราเลือกช่วงสั้นเนี่ย
มันก็จะมีค่าความคลาดเคลื่อน สูง สูงกว่าการที่การที่เราไปวัด อืม
อ่าช่วงยาว ครับ อืมเอ่อคืออย่างนี้ค่ะเรื่องเอ่อ
เรียนเท่าเท่าที่ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นสารวัตรเพียวก็แล้วแต่นะคะ
หรือว่าอาจารย์สะทนก็แล้วแต่เนี่ยคือเรียนพอจะเข้าใจวิธีการเลือก
ไม่ใช่การเลือกการใช้ตัวเลขไหนมาคำนวณแล้วตัวคำนวณอะ
ใช้สูตรเดียวกัน นะคะแต่จะใช้ตัวเลขไหนบ้างมาคำนวณเนี่ย ครับ
อันนี้เข้าใจส่วนอาจารย์หนึ่งท่านที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ฉันเห็นลักษณะการใช้ตัวเลขของอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยนะคะใช้อีกแบบ
แต่ ผลสรุปได้ประมาณเดียวกัน อ่าเพราะฉะนั้นจะสำคัญมากนะคะ ครับ
สำคัญมากนะคะที่อาจารย์สายประสิทธิ์นะคะ
อาจารย์คำนวณแบบไหนได้ตัวเลขไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
และก็จะสำคัญมากอีกหนึ่งท่านซึ่งยังตามตัวท่านไม่ได้นะคะ
ก็คือตำรวจในชุดเดียวกับสารวัตรนั่นแหละที่ตอนแรกอยู่ในชุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วท่านเป็นพยานที่มาเปลี่ยนตัวเลขเป็นไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือเรายัง เรายังเข้าไม่ถึงตัวท่านนะคะ ซึ่งจะสำคัญมากมาก
คือที่เราเล่นเรื่องความเร็วของอุบัติเหตุครั้งนี้มากเนี่ย
เพราะว่ามันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดอย่างหนึ่ง อืมอืม
ยังไม่รวมกรณีเรื่องของการตรวจสารเสพติดอื่นแล้วก็ตรวจแอลกอฮอล
ซึ่งจริงข่าวเก่ามีการพูดถึงแล้วนะคะอ่าซึ่งเรื่องนี้ก็จะสำคัญอีกหนึ่งเรื่อง
ตรงที่ว่าวินาทีหรือเสี้ยววินาทีของการตัดสินใจ
สมมุติถ้าแตะเบรก ก็จะมีผลอีก ถูกต้องครับ
ว่าจะไปถึงจุดปะทะเร็วหรือช้าแค่ไหน ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็คือ ถ้าเกิดว่าเรากฎหมายกำหนดแล้วว่าให้เรา ขับรถเร็วไม่เกินที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
อันนี้เขาก็คำนวณมาแล้วก่อนที่จะออกกฎหมายมาใช่ไหมครับ
ซึ่งถ้าเราภาวะปกติเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างหน้าเราก็น่าจะเบรกทันถูกไหมครับ
แต่ถ้าเกิดถ้าเราอยู่ในสภาพมึนเมา ช่วงเวลาที่เราตัดสินใจเนี่ยมันก็จะช้าลง
ดังนั้นการที่เราจะตัดสินใจเบรกตัดสินใจทำอะไรมันก็จะช้าลงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ก็สำคัญเช่นเดียวกัน อืมเพราะมีผลต่อเวลาทั้งหมด
ถูกต้องครับ เสี้ยววินาทีของการตัดสินใจ ใช่ไหมคะ
ตัดสินใจจะแตะเบรกเมื่อไหร่หรือตัดสินใจจะทำอย่างไรเมื่อไหร่ก่อนเกิดอุบัติเหตุ

เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าวันนี้มีการประชุมของกรรมธิการนะคะ
แล้วหลังจากนี้ฉันไม่แน่ใจว่ากรรมธิการสามชุดนะคะของสภาอาจจะรวมกันเลยก็ได้นะคะ
เกี่ยวข้องกับตำรวจอายการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมใดต่างอาจจะรวมกันเลยก็ได้นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับคุณสิริวัลคุณสิริวัลผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปเกาะติดอยู่ที่สภาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะนัดแรกนะคะเราคุยกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ

ตกลงวันนี้เรียกว่าคืบหน้าไหมคะในส่วนของกรรมาธิการที่เรียกมาทุกฝ่ายนะคะคุณสิริวัล
เรียกได้ว่าวันนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรคืบหน้านะคะคุณจอมขวัญเพราะว่าการประชุมของกรรมาธิการที่เริ่มขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกา
ก็มีการเรียกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ค่ะมาชี้แจง
แต่ว่าบางฝ่ายอย่างทางเช่นฝ่ายตำรวจเนี่ยค่ะก็มีการส่งตัวแทนมา
แล้วก็ทางอายการสูงสุดเนี่ยค่ะก็มีการชี้แจงกับกรรมธิการ
แล้วก็ขอเวลาอีกเจ็ดวันเพื่อที่จะไปศึกษาสำนวน ให้ละเอียด
แล้วก็จะกลับมาตอบข้อสักถามของกรรมาธิการอย่างละเอียดอีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะคุณจอมขวัญ
คุณสิค่ะค่ะอ๋อจะถามเพิ่มเติมนิดเดียวค่ะ
คือในในกรรมธิการก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเนี่ยนะคะมีการพูดถึงว่าจะมีการเรียกกรรมธิการ
ตั้งแต่สมัยที่เป็นสนชที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการที่มีส่วนในเป็นในการเป็นกลไกร้องขอความเป็นธรรมของทางคุณวรยุทธ์มามาที่สภาด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะในในการประชุมวันนี้นะคะก่อนที่จะมีการแยกย้ายกันเนี่ย
ก็มีการเสนอของทางคุณรังสิมันต์โรมก็มีการเสนอประธานในที่ประชุมค่ะว่าในการประชุมนัดหน้า ให้กรรมให้กรรมาธิการเนี่ยค่ะเรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
อายการที่ทำคดีในครั้งนั้นนายตำรวจทุกนายที่ทำคดีค่ะ
รวมถึง กรรมาธิการของสนชที่พิจารณาคดี นี้ให้ทุกคนร่วมมาชี้แจงค่ะ
รวมถึง ทางคณะกรรมการชุดที่นายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งแต่งตั้งในวันนี้ค่ะคุณจอมขวัญ
ให้ เชิญมาชี้แจงกับกรรมธิการด้วยเพื่อที่จะได้ตอบทุกข้อสักถาม
ข้อสงสัยให้มันชัดเจนกันไปเลยทีเดียวในสัปดาห์หน้า
ค่ะ ซึ่งรวมถึงรองอัยการสูงสุดแล้วก็ตำรวจผู้เซ็นไม่โต้แย้งของอัยการสองท่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกคนทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะคุณจอมฝัน
วันนี้เนี่ยคือก็มีการไล่เรียงรายชื่อกันว่าทุกคนต้องมา
เพราะหากว่ามีการเรียกมาชี้แจงแล้วก็ยังมีการส่งตัวแทนมาการตอบคำถามหรือการ ตอบคำถามทุกอย่าง
มันก็จะไม่ได้ข้อชัดเจนแล้วก็จะมีการ แล้วก็จะต้องมานั่งกันหาข้อเท็จจริงกันอย่างนี้อีก
ทางกรรมาธิการก็เลยบอกว่าเอาเลยวันวันพุธวันพุธหน้าให้เวลากับกรรมาธิการเต็มเลยเต็มวัน
ก็จะมีแบ่งเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายก็จะมีการประชุมเรื่องนี้ทั้งวันเลยค่ะคุณจอมขวัญ
ค่ะ ซึ่งอย่างที่คุณสิริวัลบอกนะคะคุณผู้ชมว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
โดยที่โดยเฉพาะเจ้าตัวเนี่ยถ้ามาเนี่ยจะทำให้เรื่องนี้ชัดเจนได้เร็วมากขึ้นเอ่อและที่
ติดประต่อเรื่องนี้ได้พอสมควรเพราะว่าเป็นกลไกที่มีการไปร้องขอความเป็นธรรมอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะค่ะทางคุณศิรามีมีพูดถึงขั้นขนาดว่าจะจะเชิญชวเลขค่ะ
ชวเลขคือเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่บันทึกการประชุม ในระหว่างการประชุมของกรรมาธิการ
จะต้องมาให้คำชี้แจงกับกรรมธิการด้วยจะต้องมาหมดคน
อย่างที่ก็สื่อมวลชนแล้วก็หลายคนให้ความสนใจก็มาพักหนึ่งแล้ว
หรือว่าออกมาพูดคุยกับสื่อ

วันนี้ก็คิดว่าจะได้อะไรบ้างจากการมาชี้แจง
แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนจะไม่ได้อะไรเลย
ก็เลยจะต้องมีการนัดกันอีกทีในในวันพุธหน้า
แต่ว่าในประเด็นที่ มีการพูดคุยกันสองประเด็นค่ะคุณจอมฝัน
วันนี้ที่กรรมการให้ความสงสัยแล้วก็มีการซักถามกับทางอัยการ
แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็เรื่องของความเร็วที่ที่มีการพูดคุยกันค่ะ
รวมถึงสารแปลกปลอมที่พบในตัวของนายวรยุทธ์
ว่าได้มีการนำมาพิจารณาด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าในเอกสารมันก็มีการระบุชัดเจนอย่างนั้น
ก็มีการสอบถามในเรื่องนี้แต่ว่าทางทางตำรวจเนี่ยก็มีการชี้แจงไปบางส่วน
รวมถึงทางอายการก็ไม่สามารถที่จะชี้แจงได้ก็เลยต้องบอกว่าจะต้องขอไปศึกษาสำนวนก่อน
เพราะว่าสำนวนมีตั้งสี่เล่ม เป็นเอกสารที่เยอะมากเข้าใจค่ะ
ต้องไปทำความเข้าใจก่อน
ค่ะยังไงขอบคุณคุณสิริวัลก่อนตอนนี้นะคะ

ขอสั้นจริงค่ะแต่อยากถามคือเนี่ยเนื่องจากนัวกันอยู่หลายวันแล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าถ้าเราไม่ใช่กรรมธิการที่เกี่ยวข้องสารวัตรน่ะ
เฉพาะเรื่องนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเรื่องปฏิรูปตำรวจ

ก็คงจะต้องหาข้อเท็จจริงให้ให้ครบถ้วนต่อไปนะครับ
ถ้าท่านใดหรือว่าองค์กรไหนที่ยังปิดอยู่
ก็คงต้องใช้กลไกสภาในการเรียกเอกสาร
หรือว่าสอบถามให้เพื่อให้ได้ข้อที่จริงที่ชัดเจนที่สุด
เพื่อให้สาธารณชน ไร้ข้อกังขานะครับ
ถ้าเกิดว่ากระบวนการได้ถูกต้องแล้วเนี่ย
ประชาชนก็จะได้ หมดข้อกังขา

ก็จะได้มีโอกาสที่จะรื้อฟื้นคดีใหม่ ครับ
ซึ่งการลื้อฟื้นคดีใหม่ขอแปะไว้นะคะคุณผู้ชมว่า
ตกลงไม่ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์จริงในทุกกรณีจริงหรือนะคะ

เรารบกวนหลายครั้งจะบ่อยหน่อยนะคะ

สวัสดีครับ หมดเวลาของรายการค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ